ติดตามกันต่อสำหรับผ่าภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้นะครับ
ในยุคสมัยของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกครับ

เปลี่ยนจากคำว่าเอาชนะทุกหมู่บ้าน

ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ
ทันทีที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ประกาศแนวทางการขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างชัดเจน
เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เกิดผลสำเร็จ
และมุ่งหวังที่จะเห็นการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ให้ได้ผลภายในหนึ่งปี โดยเปลี่ยนคำว่าเอาชนะมาเป็นสุขสงบในทุกหมู่บ้าน เราเคยใช้คำว่าเอาชนะที่หมู่บ้าน ผมอยากจะเรียนว่าต่อไปนี้นะครับ ผมจะ ให้คนจังหวัด
มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้สู้รบกับใครนะ นะครับ เราจะสร้างความสงบสุขให้ให้กับหมู่บ้าน เมื่อหมู่บ้านสงบสุขอำเภอนะครับ จังหวัดก็จะสงบสุขไปด้วย การกำหนดนโยบาย ที่ว่าเป็นเอกภาพ ทำให้เรา ผมเองสามารถที่จะกำหนด
นโยบายว่างงานทุกอย่าง งบประมาณทุกส่วน ให้กลับ ทิศ กลับทิศทาง
จากที่เคยเอาชาวบ้านออกนอกพื้นที่ ไปในเมืองใหญ่ไปหาดใหญ่ไปกรุงเทพ
ให้กลับทิศทางให้กลับเข้ามาทำในพื้นที่ในหมู่บ้าน ในตำบลในอำเภอ
ให้เข้ามาส่งเสริมจะอบรมอะไรก็มาทำในหมู่บ้าน

มันก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐลงไปในหมู่บ้าน
ทั้งสีเขียว สีกากีทุกสีลงมาในหมู่บ้าน
นั่นคือการแสดงอำนาจรัฐ
นโยบายแรกที่พลเอกอุดมเดชนำมาใช้
คือการทำให้พื้นที่ปราศจากอิทธิพลของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ใช้มาตรการเชิงรุกเข้าไปตรวจค้นแหล่งต้องสงสัย
ทำให้ผู้ก่อเหตุรุนแรงต้องหลบหนีออกนอกพื้นที่
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าควบคุมพื้นที่แทน
เบื้องต้นใช้ทหารกับทหารพลาน
จากนั้นถ่ายโอนให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
หรืออาสาสมัครรักษาหมู่บ้าน
เพื่อให้ประชาชนมีบทบาทดูแลพื้นที่ตัวเอง
มาคือการเอาชนะจิตใจประชาชน
ด้วยการนำโครงการพัฒนาลงไปในพื้นที่
มีการเปิดเวทีพูดคุยกับชาวบ้าน
รับฟังความคิดเห็นความต้องการของชาวบ้าน

เป็นผู้ดำเนินการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น
และความต้องการจากประชาชนในทุกพื้นที่
โดยได้สรุปความต้องการของประชาชน
ส่งให้กอรมนส่วนกลางและรัฐบาล
เป็นเอกสารความหนาถึงแปดเล่ม
หรือที่เรียกกันว่าคัมภีร์แปดเล่ม

ของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่
ซึ่งมีหลากหลายโครงการทุกตำบลทุกอำเภอ
โดยมีจัดโครงการและงบประมาณให้ตรง
ตามความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง
และให้ส่วนราชการต่างๆลงไปขับเคลื่อนงาน
ตามแผนที่ฝ่ายความมั่นคงชี้นำ
โดยในพื้นที่ให้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
เป็นศูนย์กลางเพื่อความเป็นเอกภาพ

กองกำลังประจำถิ่นซึ่งเป็นคนในพื้นที่

ทำให้ผู้ก่อความไม่สงบกลับเข้ามาหมู่บ้านไม่ได้

แต่ละหมู่บ้านมีโครงการพัฒนาตามความต้องการของประชาชน
ช่วงที่ผ่านมาเรามีเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไป
ทุกมัสยิดที่เป็นหมู่บ้านที่
เคยพิสูจน์ทราบว่าเป็นหมู่บ้านอำนาจรัฐซ้อนเป็นนายะ

เปิดรับโครงการของในหลวง
เศรษฐกิจพอเพียงไปเกิดขึ้นในหมู่บ้านเหล่านี้แล้ว

ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนว่า
เราสามารถที่จะเข้าไปในหมู่บ้าน
ไปสร้างความเข้าใจพี่น้องประชาชน

จุดเริ่มต้นของกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุข
เมื่อฝ่ายผู้ก่อเหตุรุนแรงไม่สามารถคุมพื้นที่ได้
การก่อเหตุร้ายทำได้ยากขึ้น
ทำให้ไม่สามารถใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องต่อรองได้เหมือนเดิม
การพูดคุยก็จะประสบผลขึ้นกว่าเดิม
อันเป็นที่มาของการเดินหน้าพูดคุยสันติสุขที่กำลังเกิดขึ้น
นอกจากนั้นเมื่อควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ได้
และลดสถิติการก่อเหตุด้านความมั่นคง
ซึ่งทั้งสองอย่างต้องทำให้ได้ร้อยละห้าสิบแล้ว
ให้มีการโอนภารกิจให้ทหารพลาน ชรบและอรบ.
โดยถอนกำลังจากกองทัพภาคที่ หนึ่งถึงสาม ออกไป
แล้วให้กองทัพภาคที่สี่และกองทัพน้อยที่สี่รับผิดชอบภารกิจทั้งหมด
โดยมีฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครอง ตลอดจนส่วนราชการต่างๆ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้เต็มที่
ปัจจุบันเริ่มลดกำลังทหารจากกองทัพภาคอื่นจาก ยี่สิบสอง กองพัน
เหลือเพียงสามกองพันเท่านั้น คือกองทัพภาคที่สามเหลือเพียงสองกองพัน
ซึ่งยังคงรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดยะลา และกองทัพภาคที่หนึ่งเหลือหนึ่งกองพัน
รับผิดชอบอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ขณะที่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สองในพื้นที่จังหวัดปัตตานีก่อนหน้านี้
ได้ถอนกำลังทหาร โดยส่งมอบภารกิจให้กับกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนใต้
และกองพลทหารราบที่ สิบห้า ดูแลพื้นที่ต่อไป